มีเพิร์ตมีแฟนมีไตเติลแล้วก็มีกานพัฒน์
แต่คนละกันนพัฒน์กับมารีนะเป็นวัยรุ่นค่ะ
เมื่อวานวันก่อนเปิดตัวกันไปโอ้โหแฟนคลับทั้งไทยทั้งจีน
นี่ดีดกีต้าปิกหลุดเลยโอ้ได้อยู่คุณผู้ชมค่ะ
ก็ฮอตมากจริงก็ฝากไว้ใน แนบอกแนบใจนะคะพี่เก้งกวาง